วันนี้ถ้าใครเข้าไปในแอปพลิเคชัน Twitter นะคะ จะเห็นเทรนด์อันดับหนึ่งเลย
เป็นแฮชแท็กที่เขียนว่าโรงเรียนเรือติดถนนย่านศรีราชาค่ะ
เป็นเหตุความรุนแรงในโรงเรียนแห่งนี้เป็นเด็กนักเรียนรุมทำร้ายกันค่ะ
โรงเรียนเด็กผู้ชายจะมองว่าก็ปกติป้าก็มีการแบบกระทบกระทั่งกันธรรมดาไหม
ลองฟังดูแล้วกันนะคะว่าปกติไหมเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะเป็น เด็กคนหนึ่งเอามาโพสต์ไว้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเราคือเพื่อนของเราเป็นเพื่อนกับคนที่ไปต่อยรุมยี่สิบต่อหนึ่ง
คุณครูไม่ทำอะไรเพื่อนเราเลยทำแค่พักการเรียน
แต่ไม่ให้ออกจากโรงเรียนครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย
ช่วยให้คนอื่นเห็นมากหน่อยนะคะเพราะยังไม่มีความคืบหน้าจากโรงเรียนเลยค่ะ
เด็กที่ก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยถูกพักการเรียนไม่กี่สัปดาห์นะคะ

แม้ว่าตอนนี้อาการน้องเขาจะออกมาพักห้องปกติได้แล้วเนี่ย
มีการตั้งคำถามถึงโรงเรียนด้วยว่าเหตุการณ์ขนาดนี้เนี่ย
พักการเรียนเพียงพอหรือเปล่าแล้วโรงเรียนมีมาตรการอะไรไหม
เพราะเท่าที่รู้มาเนี่ยสิทธิ์เก่าเองยังบอกแล้วผู้ปกครองส่งข้อความมาเยอะมากว่า
แก๊งนี้เนี่ยแก๊งที่รุมทำร้ายเพื่อนเนี่ยทำแบบนี้เป็นประจำ
เกรงกลัวกฎโรงเรียนเลยแล้วก็ทำแบบนี้หลายครั้งแล้ว